มันเป็นเรื่องความผิดปกติทางพันธุกรรมของสัตว์
ลูกหมาทั้งลูกวัวที่เกิดมาเนี่ยมีความผิดปกติ
แต่สัตว์ต่างที่เกิดมาแล้วมีความผิดปกติแบบนี้

พร้อมกับเรื่องของโชคลาภค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับลูกหมาและลูกวัว
ที่เกิดมามีลักษณะผิดปกติ
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าความผิดปกตินั้นให้โชค
เริ่มกันที่เรื่องสุดแปลกแม่หมาออกลูกหมามีแปดขา เพิ่งจะตายนะเนี่ย
ชาวบ้านพากันมุงดูลูกสุนัขแปลกตัวเดียวแต่มีแปดขา
คุณพัชรีเจ้าของลูกหมาบอกว่าเธอได้รับเลี้ยงหมาเพศเมียสีขาว
ชื่อศรีนวลตั้งแต่อายุสามเดือนจนปัจจุบันเลี้ยงมาได้หนึ่งปี
กระทั่งเช้าวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
เจ้านวลเนี่ยได้ออกลูกมาก่อนสองตัวเธอจึงออกไปทำงาน
ตกเย็นกลับมาบ้านอีกครั้งพบว่าเจ้านัวเนี่ยออกลูกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
พอเข้าไปจับดูก็พบว่ามันแปลกมากเลยล่ะครับ
เพราะว่ามันมีถึงแปดขาในตัวเดียวแต่ตายแล้วเป็นเพศเมียเสียดายมาก
และคิดว่าถ้าเธออยู่ดูแลตอนคลอดอาจจะรอดก็เป็นได้
หลังจากที่พี่สาวและคนในบ้านมาเห็นต่างก็เชื่อว่าเป็นเรื่องดีแล้วมาให้โชค
โดยพี่สาวแนะนำว่าให้นำซากไปตากแห้งและทำตามกรรมวิธีที่ถูกต้อง
เพื่อเก็บร่างไว้บูชาตามความเชื่อต่อไป
ส่วนที่จังหวัดชุมพรมีลูกวัวเกิดใหม่ไม่เหมือนใครมีสองหัวสองปากสี่ตา
ไปกันที่สวนปามของคุณประจวบสุวรรณรัตน์บ้านเลขที่สิบสองหมู่สิบตำบลชุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
เมื่อไปถึงก็มีชาวบ้านพากันไปมุงดูความแปลกของวัวอยู่เป็นลูกวัวตัวเมียสีน้ำตาลยังเดินไม่ได้
มีลักษณะแปลกไม่เหมือนกับลูกวัวทั่วไปหากดูที่ลำตัวและขาทั้งสี่ขาก็แข็งแรงดี
แต่กลับมีสองหัวสองปากและสี่ตาและยังมีชีวิตลืมตาได้
เกิดจากแม่วัวพันผสมสีน้ำตาลอายุสิบหกปีกับอีกหกเดือน
ซึ่งแม่ของมันก็ยืนดูลูกอยู่ไม่ยอมห่างไปไหนเลยล่ะครับ
คุณประจวบเจ้าของวัวก็บอกว่าเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แม่วัวตกลูกออกมาไม่เหมือนกับลูกวัวทั่วไป
จึงช่วยกันป้อนนมให้กินทั้งสองปากและดูแลเหมือนวัวตัวอื่นๆ
ส่วนแม่วัวตัวนี้ออกลูกตัวนี้เป็นตัวที่เก้าแล้วล่ะครับ
เมื่อชาวบ้านทราบกันก็บอกกันปากต่อปากว่ามีลูกวัวเกิดใหม่และมีความผิดปกติ
ก็นำขวดนมไปป้อนลูกวัวด้วยก่อนจะยกมือไหว้ขอเลขเด็ดจากตัวเลขต่าง
ทั้งรูปลักษณ์ของลูกวัวอายุแม่วัวจำนวนลูกวัวซึ่งเป็นตัวที่เก้า
นำไปเสี่ยงโชคกันต่อไปนอกจากเรื่องของโชคลาภแล้ว
ความผิดปกติที่เกิดขึ้นนั้นมาจากความผิดปกติทางพันธุกรรม